กรณีนักโทษชายเสียชีวิตในเรือนจำกลางสมุทรปราการ
เรื่องนี้เราก็ต้องตามความคืบหน้า

ทางด้านพ่อแม่แล้วก็แฟนของผู้ตาย
พร้อมกับทนายไปแจ้งความจะดำเนินคดีในเรื่องนี้แล้วนะคะ
ทีนี้เล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังก่อน
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากที่แฟนของเธอ
ไปบอกทางเพจแหม่มโพดำ
ร้องมาอยากที่จะทวงความยุติธรรมให้กับแฟน
เนื่องจากแฟนก็คือนายพัฒนาชิรพงศ์

โทษชายพัฒนาชิรพงศ์นะครับ

แล้วก็เสียชีวิตปริศนา
ปรากฏว่าศพคือมีร่องรอยเขียวช้ำ
แผ่นหลังที่หลังหูเยอะเลย
แล้วเบื้องต้นทางโรงพยาบาลตำรวจ
ก็เหมือนกับบอกผลการชนะสูตรเบื้องต้นมานะ
บอกว่าขาดอากาศหายใจแล้วก็สำลักอาหาร

เพราะว่าเสียชีวิตจากอาหารติดหลอดลม

ของตัวผู้ชายนักโทษชายท่านนี้นะครับ
ทำให้ทางครอบครัวบอกว่าโอ้โหนี่โดนทำร้ายโดนซ่อมหรือเปล่า

ทางด้านพ่อแม่ของผู้ตาย
ก็ไปพร้อมกับทนายความ

ให้ตำรวจนำตัวคนที่ทำผิดมาลงโทษ
เพราะว่าญาติปักใจเชื่อเหลือเกิน
ว่าลูกตายอย่างผิดธรรมชาติ

ญาติเขาก็ฝากบอกทางทีมข่าวมาด้วย

ลูกเขาก็ต้องมารับรู้เรื่องของพ่อ

ไปคุยกับคุณเดียแฟนของผู้เสียชีวิต
ซึ่งคุณเดียเธอก็บอกนะคะบอกว่า

ทารุณของเจ้าหน้าที่ในเรือนจำอย่างแน่นอน

แฟนก็ปฏิบัติตัวดีมาตลอดเลยนะคะ

แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าต้องมาจบชีวิตด้วยเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย

แต่พอวันที่สิบแปดเธอได้รับการติดต่อ
เรือนจำมาบอกว่าแฟนเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้เธอก็บอกว่าเป็นการจากกันโดยที่ไม่ได้ร่ำลา
แล้วก็หลังจากนี้ยังไงก็จะดำเนินการตามกฎหมาย

มันก็ไม่น่าจะเกิดจากการสำลักอาหาร
แล้วก็ขาดอากาศหายใจค่ะ

อันนี้ก็คือสันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเป็นแบบนั้น

เป็นการแบบเหมือนฝึกวินัยค่ะแล้วก็ให้กิ้งไปกับพื้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
เพราะว่าบาดแผลมันก็จะไม่น่าจะเยอะหรือว่า รุนแรงขนาดนี้ค่ะ
สภาพศพทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วว่ามันรุนแรงเกินไปค่ะ
รุนแรงเกินไปสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งที่ต้องเสียไป
อยากให้เขาลองคิดดูค่ะว่าคนถ้าคนคนนี้เป็นคนที่คุณรักเป็นคนในครอบครัวคุณคุณจะรู้สึกยังไง
เขาไม่ได้แบบ ทำอะไรผิดมากมายขนาดนั้น
หรือถ้าเขาทำผิดก็ไม่สมควรที่จะทำถึงขนาดนี้
ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับทางคดีบ้างเนี่ยนะคะ
เอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชธรรม

เนื่องมาจากที่เรือนจำสืบทราบมาว่า

เกี่ยวข้องกับการรับยาเสพติดเข้ามาภายในเรือนจำ
คือเป็นยาเคที่ใส่มาในซองจดหมาย
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าในซองจดหมายก็ไม่ได้จ่าหน้าซอง
ว่าเป็นผู้เสียชีวิตคนนี้คือนายพัฒนาชิรพงศ์
ซึ่งพอหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีการเรียกตัวมาสอบ ครับ
คนนะลงโทษทางวินัย
แต่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าทางเรือนจำเนี่ย

โดยทางกรมราชธรรมเองก็มีการตั้งคณะกรรมการ

แล้วก็สั่งย้ายเบื้องต้นไว้ก่อนนะคะ
ผู้บัญชาการเรือนจำกลางสมุทรประการ
คือนายกริจวงเวท
ให้มารักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกรมราชธรรม

นอกจากนี้ย้ายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอีกสี่นาย ไปเรือนจำพิเศษธนบุรีสองนาย ไปเรือนจำกลางจังหวัดฉะเชิงเทราอีกสองนาย ที่จะต้องย้ายก่อนเบื้องต้นเนี่ยเพราะว่าจะได้ใช้โอกาสตรงนี้ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เป็นไปอย่างบ
สุทธิ์ยุติธรรม ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วพบว่ามันผิดวินัยร้ายแรง

ก็จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทางวินัย

เพราะว่าการลงโทษสูงสุดของผิดวินัยร้ายแรง

ธิบดีกรมราชธรรมประกาศเจตนาบรมชัดเจนเลย
บอกว่าจะยกเลิกการลงโทษที่โหดร้ายทาบรุณ

รวมทั้งได้เน้นย้ำกำชับให้ผู้บริหาร

กำกับดูแลและเลิกการกระทำดังกล่าวโดยเด็ดขาด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรมราชธรรมมิได้นิ่งนอนใจนะครับ
แล้วก็ยังมีการเดินทางไปร่วมพิธีสวดพระพิธรรมด้วย
เพื่อแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิต
หากการตรวจสอบเพราะว่าผู้เกี่ยวข้องมีความผิดจริง
จะดำเนินการตามวินัยและทางคดีอาญา
ทีนี้คุณผู้ชมจะต้องรอดูนะ
เพราะว่ามันมีข่าวจากแหล่งข่าวชุดสอบสวนเขาเปิดเผย

ว่าผู้ตายถูกเจ้าหน้าที่ราชธรรมประมาณสิบคน
สั่งซ่อมด้วยการตีด้วยกระบอง
หลังจากนั้นก็สั่งให้ถอดเสื้อแล้วก็กลิ้งตัวไปบนพื้นคอนกรีต
สั่งให้นั่งตากแดดช่วงเที่ยงเลยเนี่ย
แล้วก็ใช้น้ำสาดไปยังตัวผู้ต้องขัง
ระหว่างนั้นมีการเอากุญแจมือพลาสติกมามัดมือไพร่หลัง
แล้วก็ใช้เวลาซ่อมครึ่งวันเช้า
หลังจากนั้นปล่อยให้ไปกินข้าวกลางวันแล้วก็สำลักข้าวตาย

เพราะว่าที่แพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตคือเรื่องของสำลักอาหาร

ลม มันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรนะ

กรมราชธรรมที่อธิบดีกรมราชธรรมนั้นแต่งตั้งขึ้นมา
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่บอกถึงรายละเอียด
คณะกรรมการชุดนี้จะสอบสวนเรื่องอะไรบ้าง
แต่ว่าอธิบดีบอกว่า สิบห้า วัน
ตั้งกำหนดเวลาไว้ สิบห้า วันต้องสอบสวนเรื่องนี้ให้เสร็จนะครับ